คุณผู้ชมคะมาดูภาพรวมของโควิด สิบเก้า ค่ะ
จากการแถลงของสบครายวันนะคะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
แถลงว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า รายนะคะวันนี้
แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบหก ราย
มีผู้ป่วยรักษาหายแล้ว สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
ผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ รายนะคะ
และยอดผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ยสี่สิบเอ็ดศพเลยนะคะ
รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตสะสม แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ศพ
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมีอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบหก รายค่ะ
อาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยสิบ ราย
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สี่ร้อยสอง รายนะคะ
ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะ
ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนรวมแล้วเนี่ยนะคะ
ประมาณสามล้านหนึ่งแสนกว่าโดสนะคะ
เข็มที่หนึ่งเนี่ยสองล้านหนึ่งแสนกว่า
เข็มที่สอง เก้าแสนแปดหมื่นกว่านะคะ
ส่วนสถิติผู้ติดเชื้อถ้านับตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายน
จนถึงวันนี้ถ้าดูเป็นกราฟเนี่ยค่ะ
ตัวเลขยังโอ้โหเป็นหลักพันแบบนี้นะคะ
และยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดวันนี้เนี่ยถือว่า
สูงสุดถ้านับตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนนะ สี่สิบเอ็ด ศพนะคะ

ทีนี้ค่ะคุณหมอทวีสินบอกว่า
กรณีที่มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตที่จังหวัดศรีสะเกษ
เกิดจากโรคปอดติดเชื้อแบคทีเรีย
แล้วก็นำร่างไปชาปนกิจอย่างเร่งด่วน

ตกลงแล้วเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
ทำไมบอกแค่ว่าโรคปอดติดเชื้อแบคทีเรีย

เรื่องนี้นะคะได้มีการสั่งการให้ตรวจสอบแล้วค่ะ

ผู้เสียชีวิตรายนี้ป่วยโควิดสิบเก้า แต่หายแล้ว
แต่ยังต้องรักษาตัวอยู่เพราะปอดติดเชื้อแบคทีเรีย
มันเป็นอาการแทรกซ้อนจากโควิดสิบเก้า
แล้วก็เสียชีวิตยี่สิบสองพฤษภาคม
ก็เลยยืนยันว่าไม่ได้มีการปกปิดข้อมูลค่ะ
เพื่อการไม่ประมาททางโรงพยาบาลศรีสะเกษ
ก็ได้ป้องกัน ผู้ผู้เสียชีวิต คนนี้เหมือนกับผู้เสียชีวิตจากรายของโควิด สิบเก้า อื่นๆไปด้วย
เพราะฉะนั้นการนำไปสู่การใช้ชุด พี พี ไปประกอบพิธีกรรมทางทางทางการฌาปนกิจศพทั้งหลายเนี่ย
ก็เลยเกิดเป็นภาพเป็นข่าวอย่างที่ว่า
และระบบของการรายงานตรงนี้ก็ได้มีการตรวจสอบกันไปอีกทีหนึ่ง
นะครับว่าเนื่องจากมีการรายงานว่าเป็นการเสียชีวิตจากปอดอักเสบนะครับซึ่งเป็นจากเชื้อแบคทีเรีย
ร่วมกันกับทางการติดเชื้อของโควิด สิบเก้า
ก็จะมีการเข้าคณะกรรมการ วิชาการของทางกรมควบคุมโรค
เพื่อตัดสินนะครับว่าจะมีการใช้รายงานว่าเป็นการติดเชื้อเสียชีวิตจากเหตุของโควิด สิบเก้า
หรือจากเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นระบบรายงานก็จะได้มีการทำให้อย่างถูกต้องต่อไป
จากการแถลงของสบควันนี้นะคะคุณหมอทวีสินพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ
ก็คือเรื่องของการชะลอการลงทะเบียนฉีดวัคซีนผ่านทางหมอพร้อม

ใช่ค่ะฟังเสียงคุณหมอทวีสินดีกว่าเผื่อจะชัดเจนมากขึ้นด้วยนะคะ
ออกใบรับรอง ส่วนข้อที่หนึ่งนั้นให้มีทางเลือกกับประชาชนนะครับที่หลากหลายขึ้น
ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของที่จังหวัดภูเก็ตมีแอปเฉพาะของทางภูเก็ต
แล้วในการที่จะได้เปิดการลงทะเบียน
เป็นการ เริ่มต้นของทางกทม.

วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมตอนเที่ยง
ก็จะมีระบบของกรทมขึ้นมา
หรือเราจะคุ้นเคยของทางนนทบุรี

เพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นหน้าด่านที่จะเป็นทางลงทะเบียนเข้ามาของพี่น้องประชาชน
เพื่ออำนวยความสะดวกไม่เป็นคอขวดอย่างเดิมที่เราเคยได้ว่าไว้นะครับ
แต่ยังไงก็ตามแต่ผู้ที่ลงทะเบียนในหมอพร้อม
โดยเฉพาะสองกลุ่มคือกลุ่มที่เป็นสูงอายุนะครับมากกว่า หกสิบ ปี
กับกลุ่มที่เป็นเจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยง
สองกลุ่มนี้ยังยืนยันว่าลงทะเบียนไปแล้วอยู่ในระบบของหมอพร้อม
ก็จะได้รับวัคซีนนะครับในช่วงเวลาที่เหมาะสมตาม
จะเป็นตามวันหรือตามอะไรทั้งหลายขึ้นอยู่กับ supply วัคซีนที่จะเข้ามา
ก็ให้เป็นลำดับต้นๆเพราะว่าท่านได้ให้ความร่วมมือ
ในการที่จะได้แจ้งความประสงค์ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
นี่นะคะก็ชัดเจนนะคะเรื่องของการชะลอหมอพร้อมนะคะ
ก็เพื่อเปิดช่องทางเปิดโอกาสให้กับประชาชนในการลงทะเบียนมากขึ้น
ก็แยกจังหวัดกันไปเลยไม่ต้องเป็นลักษณะของคอขวดนะคะ
คือตอนนี้ต้องกระจายการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดและเร็วที่สุด นะฮะ ใช่ค่ะ
ให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับเพราะว่ากลุ่มก้อนหรือว่าคลัสเตอร์
ในการแพร่กระจายแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย
ตอนนี้มันไปหลายที่เหลือเกิน นะฮะที่ เราได้ยินข่าวเรื่องของ ใช่ ค่ะ
การติดเชื้อแล้วมีสายพันธุ์แอฟริกาใต้เข้ามาด้วยอะเดี๋ยววันนี้ไปดูหน่อยนะครับ
ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับความคืบหน้าเกี่ยวกับการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าสายพันธุ์แอฟริกาใต้
ที่นี่คือพื้นที่ตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
หลังจากพบคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็มีเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้อยู่ที่นี่ด้วย
ต้องสั่งปิดหมู่บ้านมาแล้วนะครับตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มปรับตัวได้แล้ว
เข้าใจมาตรการต่างแล้วในการเข้าออกหมู่บ้าน
มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูมาคอยคุมเข้มตรวจสอบเอกสาร
ล่าสุดนะวันนี้ที่ตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า แปดสิบเก้า คน รวมถึงติดเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้อีก สิบเอ็ด คน
และยังเร่งตรวจหาเชื้ออีกสองร้อยสามสิบคนนะครับ ปลัดอำเภอตากใบวันนี้ไปแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนสพตากใบดำเนินคดีกับ ชายชาวไทยอายุ สามสิบสอง ปีที่เป็นชาวตำบลเกาะสะท้อน
นำเชื้อโควิดสิบเก้าสายพันธุ์แอฟริกาใต้เข้ามาที่นี่ด้วยเพราะ มีครอบครัวของเขา
แอบลักลอบเข้ามาจากมาเลเซีย แล้วไม่แจ้ง สุดท้ายติดเลยนะฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่บุรีรำนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ตั้งเต็นต์กันตรวจหาเชื้อกลุ่มเสี่ยงเชิงรุก
ที่บขศนะครับจะตรวจช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมหลังพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เป็นผู้ชายอายุหกสิบปีเจ้าของร้านกาแฟ อยู่ชุมชนใจกลางเมืองบุรีรำ
แล้วพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมที่มีความเชื่อมโยงกับผู้ป่วยรายนี้สิบแปดราย
ตอนนี้ยังไม่สามารถหาต้นต่อได้นะครับกลัวจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่
ก็เลยต้องตรวจเชิงลุกเอาไว้ก่อนนะครับ
ส่วนที่โคราชที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาวันนี้แถลงว่า
พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มอีกเจ็ดรายนะครับเป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ
คือกลุ่มครอบครัวในตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองทำงานและพักอาศัยที่คลองสามปฐุมธานี
กลับมาบ้านเมื่อสิบสามพฤษภาคม ถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาที่เริ่มมีอาการไอ
กลับมาสิบสาม ยี่สิบอาการไอเจ็บคอไปตรวจหาเชื้อรู้ผลว่าติดโควิดสิบเก้า
ตรวจกลุ่มเสี่ยงสูงทั้งครอบครัวมีเพื่อนทำกิจกรรมร่วมกันอีกพบติดอีกแปด
คลัสเตอร์นี้ หลายคนนะฮะพนักงานเทศบาลนครราชศรีมาเนี่ยต้องทำการตรวจหาเชื้อ
กักตัวพนักงานที่ทำงานร่วมกันอีกสี่สิบสองคนนะครับ
แล้วก็ที่ลำปางนะครับ สาธารณสุขจังหวัดลำปางรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่สามคนนะครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภองาวทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้อในวงเดียวกัน
คือกลุ่มเพื่อนจากเชียงใหม่ มาเที่ยวหาเพื่อนที่ตำบลบ้านหวดอำเภองาวแล้วไม่กักตัว
ไม่แจ้งให้อสมทราบด้วย แล้วตั้งวงดื่มสังสรรค์ร่วมกันด้วยอีกสิบกว่าคน
สุดท้ายติดไปสาม ก่อนหน้านี้พบติดไปสองแล้วแล้วมาตรวจเพิ่มวันนี้ติดสาม
รวมเป็นวงนี้ห้าคนโอ้โห มีแม่ค้าขายส้มตำอายุสามสิบหก ไปร่วมวงสังสรรค์นี้ด้วยซึ่งเธอก็ติด
แล้วอาการหนักเชื้อลงปอดหายใจหอบเหนื่อยเพื่อนที่เดินทางกลับไปยังเชียงใหม่ก็พบว่าไปป่วยติดเชื้อที่นั่นอีก
เข้ารักษาตัวที่เชียงใหม่แล้ว โอ้โหเนี่ยฮะคือกลุ่มก้อนตอนนี้ที่มันติดแล้วส่วนมากการแพร่กระจายเนี่ยมาจากชุมชน
มาจากงานเลี้ยงสังสรรค์ เนี่ยอะไรพวกนี้คือต้องระวังจริงนะช่วงนี้นะ น่าเป็นห่วงค่ะ
คุณผู้ชมครับพามาดูเรื่องนี้กันหน่อยเมื่อช่วงบ่ายอะค่ะตำรวจสนท่าเรือบอกว่ามีคนเสียชีวิตนะคะ
อยู่ที่บริเวณทางเข้าการท่าเรือเขตคลองเตยก็เลยให้เจ้าหน้าที่ทั้งร่วมกับตันยูและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ
นอนหงายเสียชีวิตอยู่ใต้ทางด่วนใกล้กับทางเข้าการท่าเรือที่ตัวเนี่ยนะคะที่ตัวของผู้เสียชีวิตมีกระเป๋าสตางค์มีเอกสารเป็นเอกสารยืนยันการพ้นโทษจากกรมราชทัณฑ์หรือใบสุทธิ คือผู้เสียชีวิตคนนี้ค่ะมีเอกสารนี้ติดตัวอยู่นะคะ เขาออกจากเรือนจำพิครับ เศษกรุงเทพสิบเอ็ดพฤษภาคม และผลตรวจโควิดจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ ระบุว่า
เชื้อโควิด สิบเก้า ลงวันที่ เก้า พฤษภาคม เอกสารสองอย่างนี้อยู่ที่ร่างของผู้เสียชีวิต ทีนี้ค่ะในเอกสารของโรงพยาบาลเนี่ยค่ะเขาบอกว่าให้กักตัวรอดูอาการอยู่ที่หอผู้ป่วยเฉพาะกิจตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคมจนครบกำหนอืม ดทางทีมแพทย์จะตรวจอีกครั้งแล้วจะมีมติว่าผู้ป่วยอาการดีขึ้นหายจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็จะปล่อย
ยังไงวันนี้๒๖ใช่ค่ะผู้กำกับสอนท่าเรียบบอกว่าคือผู้เสียชีวิตรายเนี้ยเขาไปตรวจหาเชื้อโควิด๑๙ก่อนพ้นโทษออกมาจากเรือนจำคือตรวจวันที่๙พฤษภาคมใช่ค่ะเขาพ้นโทษออกมา๑๑พฤษภาคมออกมาจากเรือนจำ๑๑คือก่อนออกเขาต้องตรวจก่อนครับเขาตรวจก่อนเนี้ยนะคะปรากฏว่าติดเชื้อโควิ
ยาบาลสิบสี่วัน จนผลออกมาว่าหายแล้ว เพิ่งออกจากโรงพยาบาลวันนี้ คือหายแล้วนะคะออกจากโรงพยาบาลวันนี้ครับ อืม ครับ อ่า
แต่คงไม่มีที่ไปก็เลยไปเดินเร่ร่อนอยู่แถวทางเข้าการท่าเรือ
แล้วคำถามคือทำไมเขาถึงเสียชีวิต
ทางมูลนิธิร่วมกับตันยูก็นำศพไปชนะสูตรนะคะ
ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
เผื่อใครติดใจเรื่องอาจจะเป็นญาติพี่น้องเป็นครอบครัวนะครับ
ลองสอบถามติดต่อได้ที่ทางสอนอท่าเรือนะครับ